คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยค่ะอันนี้มาดูเรื่องของคนกันบ้าง
ภาคใต้ตอนนี้อวบหนักเลยนะคะน้ำท่วมค่ะ
มีพายุฝนตกหนักสองวันสองคืนแล้วคลื่นลมก็แรงด้วยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดสงขลากันก่อนคุณผู้ชมดูนี่ถนนนะคะไม่ใช่คลอง
นี่ค่ะอีกนิดนึงคงต้องขับเรือกันแล้วค่ะ
น้ำท่วมขังถนนกาญจนวนิชเส้นทางหาดใหญ่สงขลาสายเก่าที่หลักกิโลเมตรที่สิบเก้า
หน้าชุมชนเคหะหาดใหญ่สองนะคะ เป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลน้ำน้อยกับตำบลท่าข้าม
ประชาชนในพื้นที่สัญจรลำบากมากนะคะรถยนต์ขนาดเล็กกับรถจักรยานยนต์เนี่ย
ต้องวิ่งช้ามากค่อยวิ่งผ่านจุดน้ำท่วม
เพราะว่าน้ำท่วมขังสูงประมาณสักโอ้โหสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรได้นะคะ
ทั้งฝั่งขาเข้าอำเภอเมืองสงขลาแล้วก็ขาเข้าอำเภอหาดใหญ่เลยค่ะ
ตำรวจสพคหงและกู้ภัยท่าข้ามก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอยู่นะคะ
ช่วงเวลาก็ต้องมีการปิดเส้นทางขาเข้าด้วยตามระดับน้ำที่ขึ้นลง
รายงานล่าสุดตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดนะคะ ตกบ้างหยุดบ้างแต่ก็คือยังตกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็ให้ประชาชนพยายามเลี่ยงไปใช้เส้นทางถนนลบบุรีราเมศสายใหม่แทน
ส่วนชายฝั่งค่ะคลื่นลมตอนนี้คือแรงนะคะทะเลเนี่ยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลย
ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะส่วนเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนเลยจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตามชายหาดแหลมสมิลาแล้วก็หาดชลาทัศน์เทศบาลนครสงขลาขึ้นธงแดงกันตลอดแนวแบบนี้ชัดเจนนะคะ
เป็นสัญลักษณ์เตือนภัยห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลเด็ดขาดค่ะจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
เพราะว่าเสี่ยงจะถูกคลื่นซัดจนเกิดอันตรายได้

ทั้งเจ้าถิ่นทั้งต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ

ส่วนที่จังหวัดพัทธลุงค่ะมีน้ำป่าไหลหลากเหมือนกัน
ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ท่วมบ้าน
ท่วมบ้านในพื้นที่ตำบลชะรัฐอำเภอกงหรา
แล้วก็พื้นที่การเกษตรกว่า ห้าพัน ไร่
บางจุดน้ำสูงหนึ่งถึงสองเมตรเลยนะคะ
คือถ้าสองเมตรก็มิดหัวเลยค่ะ

ไม่สามารถสัญจรได้ไม่ว่าจะเป็นรถแบบไหนก็ตาม
ชาวบ้านเดือดร้อนไปแล้วกว่าสองร้อยครอบครัวนะคะ

ก็ต้องรีบนำรถพยาบาลมาช่วยเคลื่อนย้าย
เป็นผู้ป่วยผู้หญิงหนึ่งรายค่ะ
ออกจากบ้านที่ถูกน้ำท่วมส่งไปยังที่ปลอดภัยนี่ค่ะ

แล้วก็กำลังพลเข้าไปช่วยขนย้ายทรัพย์สิน
เลี้ยงชาวบ้านไปไว้ในที่ปลอดภัยเหมือนกัน
ฝ่ายปกครองก็แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงแล้วนะคะ

เตรียมขนย้ายสิ่งของไว้ที่สูงเลย

แล้วก็ต้องคอยติดตามข่าวพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ทีนี้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะ
มีฝนตกหนักแล้วก็มีลมกระโชกรุนแรงตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
ก็ทำให้สาราปฏิบัติธรรมของวัดนารีประดิษฐ์
หมู่ที่หนึ่งตำบลท่าไรอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
คือปลิวว่อนออกไปเลยอะค่ะ

หลังเกิดเหตุพระลูกวัดก็ไปตรวจสอบความเสียหาย

แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือไปซ่อมแซมนะคะ
เพราะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่ในพื้นที่อำเภอพรมคีรีฝนเนี่ยตกหนักทั้งคืนเหมือนกัน
ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาขวางถนนสายบ้านปึกหมู่สามตำบลบ้านเกาะ
ต้นไม้ก็ยังล้มไปฟาดกับเสาไฟฟ้าในหมู่บ้านด้วย
หักโค้นลงมาไฟดับทั้งหมู่บ้าน
แล้วก็ไปซ่อมแซมเสาไฟฟ้าจนใช้การได้บ้างแล้ว

ต้นไม้เป็นต้นไสเนี่ยล้มลงมาค่ะ
ทับสายไฟเหมือนกันใกล้ใกล้กับสพท่าสารา
ขาดเลยสายไฟทำให้ไฟดับไปหลายชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ยังล้มไปทับร้านค้าสวัสดิการของโรงพักท่าสาราเขาด้วย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งซ่อมแซมแล้วก็ตัดต้นไม้ขนาดใหญ่
คือทำกันอย่างทุลักทุเลเลยนะคะ
จนกว่าไฟฟ้าเนี่ยจะกลับมาใช้การได้ตามปกตินะคะ
จากสถานการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันสองวันสองคืน

ตอนนี้น้ำตกชื่อดังทั้งหกแห่ง
ทั้งน้ำตกพรมโลกน้ำตกอ้ายเขียวน้ำตกกระโรมน้ำตกท่าแพร
น้ำตกกรุงชิงแล้วก็น้ำตกเหนือฟ้า
มีน้ำป่าไหลหลากลงมาด้านล่างอย่างรุนแรงนะคะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงสั่งปิดน้ำตกทั้งหกทันทีค่ะ
กว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวได้ดูสภาพสิคะ
โอ้โห ค่ะ โอ้โหน้ำป่าไหลขนาดนี้ เที่ยวไม่ไหวนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีน้ำท่วมถนนแล้วก็หมู่บ้านในเขตพื้นที่ แปด อำเภอด้วย
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวภาคใต้ด้วย
แล้วก็ใครที่จะเดินทางไปเนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะคะ